คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้โซเชียลเขาบอกเลยว่าหันไปทางไหนมีแต่สีชมพู
ไม่ใช่คนมีความรักนะคะบาร์บี้

แต่รับรองเลยว่าถ้าคุณผู้ชมเห็นบาร์บี้เวอร์ชันนี้
คุณจะลืมทุกเวอร์ชันที่ผ่านมา

ไฮบาร์บี้ไฮเคน

แล้วก็ตัวลูกสาวมาในคราวเดียวกัน

ทั้งตัวจี๊ดแก่นซ่ายายปิงปอง
รวมไปถึงน้องเล็กอย่างแอลลี่
งานนี้ใครจะอยู่ใครจะไป

คงต้องวัดกันที่เน้นๆตรงลีลา เป็นเอ็นดูเขานะคะ นี่มันบาร์บี้เวอร์ชันโอมจงรวยชัดๆยายลูกสาว สเต็ปก็พอ
จะสู้พี่ๆแต่นาทีนี้พี่ว่าเอลลี่หนีออกมาค่ะลูกหนีมา เจาะแจ๊ริมจอ